คุณผู้ชมครับการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่สร้างขวัญและกำลังใจได้อีกทางหนึ่ง
แต่การขอพรในวันนี้รู้สึกว่ามันแปลกแปลกขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่เสี่ยงเซียมซีในปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันที่พูดถึงนี้ก็คือปั๊มน้ำมันออโต้วันพิกัดอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
คุณจะได้เห็นการตั้งโต๊ะผ้าแดงบริเวณหน้าห้องน้ำไว้บริการประชาชนในเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา
ซึ่งบนโต๊ะก็จะมีกระบอกเสี่ยมไม้ติ้วเซียมสี่กระดาษเสี่ยงทายตามหมายเลขสำหรับทายโชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ในการขอพรเช็คดวงชะตาแบบส่งตรงถึงปั๊มน้ำมัน
ต่อกันที่เช็คดวงชะตาด้วยไข่แม่
นาคารสิได้บ่ปู่ ถ้าได้ยาวขึ้นกันนะปู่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
นี่คือพิธีการเสี่ยงทายดวงชะตาด้วยการแกว่งไข่ไก่โดยปู่ฤาษีคัมภีร์คัมภีร์ปัญโยพระมหามุนีครูธรรมเก้าโกติประจำอาสมแห่งหนึ่งที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามคือพิธีนี้เนี่ยครับ
พ่อหมอทำพิธีจะทำการอัญเชิญปู่ฤษีมาอยู่ในไข่ไก่ดิบแล้วให้ผู้ที่มาดูดวงถือเชือกไว้ด้วยนิ้วหนึ่งนิ้ว
และต้องอยู่นิ่งจากนั้นพ่อหมอก็จะถามปู่ฤษีในเรื่องของผู้ที่มาดูดวงหากถามแล้วเรื่องไหนจะสำเร็จ
ไข่ก็จะเด้งเด้งเด้งตามที่พ่อหมอสั่ง อย่างกรณีนี้เขาถามว่าผู้หญิงคนนี้จะถูกรางวัลไหม
ถ้าถูกขอให้เด้งวนไปอย่าหยุดซึ่งไข่ก็เด้งไม่มีหยุดเลยล่ะครับ
พอเสร็จเขาก็นำไข่มาวางลงบนข้าวสาร เอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่มีใครผิดใครถูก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
และสุดท้ายกับการขอพรด้วยวิธีการนำเนื้อสดไปใส่ในปากหุ่นเสือ
ไปกันที่บริเวณศาลท่านพ่อคงวัดวังสรรพรสตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เนี่ยมีประชาชนพากันมาไหว้รูปปั้นเสือโสภาโสภีเพื่อขอโชคขอลาภเสริมสิริมงคล
รวมถึงแก้บนเนื่องในปีเสือแต่วิธีการขอพรที่นี่นั้นแปลกตาเป็นอย่างมากล่ะครับ
เพราะเหล่านักเสี่ยงโชคค่อยวางเนื้อทั้งก้อนใส่เข้าไปในปากเสือ
และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการจุดทูบไหว้ซึ่งต้องจุดทูบบูชาท่านพ่อคงก่อนจำนวนสามดอก
ก่อนจุดอีกสองดอกเพื่อเป็นการไหว้เสือโสภาโสพี
สำหรับประวัติของเสือทั้งสองตัวนี้เป็นเสือที่อยู่คู่กับท่านพ่อคง
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังประจำวัดแห่งนี้มาอย่างยาวนาน เสือโสภาเป็นเสือเพศผู้
ส่วนเสือโสพีเป็นเพศเมียชาวบ้านผู้ศรัทธาที่มากราบไหว้ขอพรก็มักจะสมหวัง
เมื่อสมหวังแล้วเนี่ยก็ต้องนำเนื้อมาถวายแก้บน
หากผู้ใดลืมหรือละเลยที่จะมาแก้บนเนี่ยก็จะมักเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิด
เช่นบางคนมีเสือมาเข้าฝันบางคนเนี่ยได้ยินเสียงเสือร้องและเดินวนอยู่รอบบริเวณบ้าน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
เห็นไหมคะคุณคะการขอพรก็มีแปลกแตกต่างกันไปอยู่ที่วิธีใครวิธีมัน
ได้พรดีกลับบ้านเต็มเลยนะ เฮ้ยตอนนี้ไม่อยากขอพรแล้ว